คุณเป๊กกี้ศรีธัญญา คนนี้ มีแฟนแล้วนะคะแล้ว ก็หล่อค่ะตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะ โอ้โหเล่นใหญ่มากคนนี้ค่ะ

แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่พี่เป๊กกี้บอกกับเรานะคะคิดถึงมาก

คือจริงพี่เป๊กกี้เขาเกิดมาจากสิ่งนี้เลยนะคะ
คือตอนนี้พูดตรงสาการโควิดยังไม่นิ่งนะคะ

แพลนมีทายาทนะคะ อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะ ว่าพี่เป๊กกี้เนี่ยอยากมีลูกมากจริงๆนะคะ ก็เลยปรึกษากับคุณสามีคุณถาเนี่ยแหละค่ะ ปรึกษากันไปปรึกษากันมาวางแผนไว้ด้วยคุณผู้ชมนะคะ ตอนนั้น ค่ะ
แซวบอกว่าเลิกลงเสาเข็ม เจอล่าสุดนะคะ ก็เลยไปถามนะคะ ว่า plan ตอนนี้เป็นยังไงค่ะ
เดตล่าสุดนะคะคือแบบนี้ค่ะเขาต้องรอรอบในการไข่ตกนะคะ
รอมาสี่รอบคุณผู้ชมไม่สำเร็จค่ะ
รอบที่ห้าเนี่ยคือเดือนหน้านะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ
แต่จะหมดหวังไปเลยหรือเปล่านะคะหรือว่าเขาจะแพลนยังไงต่อ
ไปฟังเสียงพี่เป๊กกี้กันหน่อยค่ะ
ดูกันไว้กับคุณหนวดว่าห้ารอบในการตกไข่
นี่ก็ผ่านมาแล้วสี่เหลือรอบสุดท้ายก็ผ่านมาสี่ไม่ติดเลย
แต่ว่าถ้าไม่ได้ในรอบตกไข่นี้ก็ต้องปล่อยไป
เองเอาจริงกึ่งกลางห้าสิบห้าสิบไม่อยากมี
แต่คุณผู้ชายเขาอยากมีน้องก็คุณถาเขาก็อยากมีแล้วค่ะ
ก็เลยแบบว่าปลอบใจว่าถ้ารอบนี้ ไม่ติดก็คุณหาก็รอให้หนี้สิ้นอายุไขไปก่อน
แล้วคุณถาก็ยังอายุน้อยก็มีภรรยาเด็กสักคนนึง
เขาบอกว่าเธอไม่อยากมีเด็กสักคนที่หน้าตาเหมือนฉันครึ่งหนึ่งเหมือนเธอครึ่งหนึ่งเหรอ
ขึ้นมาก็เลยใจอ่อนไง อืม นะคะ รอลุ้นค่ะ ก็เหลืออีกรอบหนึ่งเดือนหน้านะคะ ใช่ค่ะ ขอให้มีข่าวดีนะพี่เป๊กกี้นะ ค่ะ